เหตุการณ์ที่เพชรบุรีค่ะเร่งล่าไอ้โม่งมือมีดบุกปีนบ้านแทงหญิงชราดับ

หิตผิดมนุษย์แล้วก็ชั่วร้ายมาก
กล้องวงจรปิดเนี่ยจับภาพไว้ได้ไปดูพฤติกรรมของมันกันค่ะ

ปีนเข้ามาในบ้านบ้านหลังนี้ลักษณะเป็นบ้านเดี่ยว

หมาสองตัวตอนแรกไม่เห่านะ
คุณยายที่อยู่ในบ้านนั่งเล่นมือถือก็เลยไม่รู้นี่

เปิดไม่ได้ทำยังไงดีพยายามไปเปิดทุกบานแล้วค่ะ

แต่พยายามที่จะเหมือนไปที่คนร้ายมานะ

ไม่ได้กลัวเลยค่ะนี่ย่องอยู่แบบนี้คุณผู้ชม
ดูนะคือมันพยายามที่จะก้มตัวให้ต่ำกว่าหน้าต่าง
เพราะตรงนั้นมีคุณยายนั่งเล่นมือถืออยู่
ก็คงว่ากลัวว่าคุณยายจะเห็น
นี่ค่ะนี่คุณยายนั่งเล่นมือถืออยู่เห็นไหมค

ก้มตัวผ่านหน้าต่างบานนี้ไปคนร้ายนะคะ
แต่คุณยายไม่เห็นแล้วก็ไม่รู้อะไรเลย

หมาวิ่งอะไม่ใช่หมาเห่าใช่ไหมคะแต่รู้ไหมคะคุณผู้ชมอีกจังหวะหนึ่ง
ตอนที่คนร้ายเนี่ยย่องกลับมาทางเดิมเนี่ยจังหวะนี้หมาเริ่มเห่า
มาเริ่มเห่าคุณยายเลยเอกใจเลยออกมาดู
ไปเจอเข้ากับคนร้าย คนร้ายไม่พูดพร่ำทำเพลงเลย

มันใช้มีดที่เตรียมมาจ้วงแทงคุณยายยี่สิบแผล
แผลแผลใหญ่ที่สุดนี้ก็คือ หน้าอกเลย
หน้าอกเลยอะจุดตายเลยอะค่ะ โอ้โห ครับ

จุดที่คุณยายเนี่ยนอนตายอยู่ตรงนี้แหละค่ะประตูหน้าบ้านของตัวเอง
นี่คุณยายผู้เสียชีวิตชื่อว่าคุณยายสุธาสินีพันธ์สวัสดิ์นะคะ

ทีนี้หลังเกิดเหตุแล้วตำรวจสพชะอำก็ได้รับแจ้งเหตุว่า
พบศพผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นหญิงชรานอนจมกองเลือดเสียชีวิตอยู่ในบ้านตรงนี้นะคะ
ลองไปดูหน่อยคุณยายเนี่ยถูกแทงด้วยมีดที่ไหนบ้าง
หน้าอกท้องแขนซ้ายกลางหลังบาดแผลชะกัน
อย่างที่บอกไปอยู่กลางหน้าอกเลย
พอไปตรวจสอบตำรวจตรวจสอบรู้ไหมคะ
รู้เลยประสงค์ต่อทรัพย์ทรัพย์สินหลายรายการของในบ้านเนี่ยหายไปค่ะ
ทีนี้ไปตรวจสอบเพิ่มเติมห่างจากศพไปเนี่ย
ไปพบรอยเลือดนี่อมหิตมากพอจ้วงแทงเสร็จปุ๊บ
มันลากศพคุณยายเข้ามาตรงนี้ตรงบริเวณห้องรับแขก

คราวนี้ไปตรวจสอบเพิ่มเติมไปพบคราบเลือดที่กำแพงเนี่ย
บริเวณบ้านที่อยู่ติดกับฝั่งป่าละเมาะ
ก็เลยคาดว่าจุดนี้แหละที่คนร้ายปีนกำแพงหลบหนีไป
ทีนี้ก็ต้องคุยกับลูกสาวของคุณยายนะ
ชื่อว่าคุณหยกอายุสามสิบเก้าปี
เธอเองเธอบอกว่าเธอป่วยเป็นโรคไบโพล่าแล้วก็โรคซึมเศร้า

แล้วในวันเกิดเหตุเธอเองก็กินยานอนหลับ

พอหลับเสร็จปุ๊บตื่นขึ้นมาสักประมาณเที่ยง
อ้าวมาเห็นคาตาเลยตกใจเลยอะ
คุณแม่นอนจมกองเลือดอยู่แล้วนะคะ
ตำรวจไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
แล้วตอนนี้สั่งระดมกำลังทั้งตำรวจทั้งโรงพักเลย
สพชะอำไล่ล่าไล่ล่าปูพรมไล่ล่าผู้ชายคนนี้
เห็นไหมคะนี่คือตั้งใจเข้ามาก่อเหตุเลยค่ะ
ต้นเราสันนิษฐานว่าน่าจะเกิดจากการชิงทรัพย์หรืออะไรยังไงฮะ ในเบื้องต้นนะครับจากการตรวจสถานที่เกิดเหตุมีสิ่งของภายในบ้านของ ผู้เสียชีวิตนะครับถูก
ค้นก็มีทรัพย์สินหลายรายการหายไปนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการตรวจสอบนะครับว่ามีทรัพย์สินอะไรบ้างครับ
น่าจะเป็นเจตนาประสงค์ต่อทรัพย์นะครับ พอทราบผู้ก่อเหตุหรือยังครับ ตอนนี้มีข้อมูลครับ
แต่ยังระบุไม่ได้ครับว่าผู้ก่อเหตุเป็นใครนะครับ
ตอนนี้ก็แบ่งมอบภารกิจให้กับทาง ทีมงานสืบสวนติดตาม

เบื้องต้นคาดว่าเป็นคนในพื้นที่นะฮะ
โอ้โหน่ากลัวมากนะคะคือลักษณะของบ้านเนี่ยเป็นหมู่บ้าน
แต่ว่าบ้านของคุณยายผู้เสียชีวิตอยู่บ้านหลังในสุด

ใกล้กับบ้านหลังอื่นเป็นบ้านเดี่ยว
ก็เลยทำให้ตรงนี้เหมือนเปรียวด้วยค่ะ
เหตุการณ์นี้ยังต้องตามคนร้ายให้เจอนะ